ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งกันบ้างนะครับ

หนุ่มใหญ่เจ้าของปั๊มน้ำมันเมืองสะแก้ว
ตื่นมาเปิดปั๊มให้บริการลูกค้าแต่เช้ามืด
คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้นะเจอคนร้ายทำทีเข้ามาขอเติมน้ำมัน
สบโอกาสชักปืนจ่อยิงท้ายถอยทะลุเบ้าตาครับสิ้นใจสยอง
ส่วนเมียเห็นเหตุการณ์โดนยิงด้วยครับแต่ดวงไม่ถึงคาดแค่เจ็บสาหัส
ตอนนี้คดีนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารลงพื้นที่ไปดูคดีด้วยตัวเอง
คือเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
ที่บริเวณปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองถนนเทศบาลหกตำบลสะแก้ว
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
เดินทางลงพื้นที่ตรวจที่เกิดเหตุคนร้ายบุกยิงเจ้าของปั๊ม
คือนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปีเสียชีวิต
แล้วก็นางปาริดาวรทัศน์ภรรยาบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์นำตัวเข้าห้องผ่าตัด
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าได้สั่งการให้เร่งรัดติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดเพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญ
โดยคนร้ายตั้งใจจะฆ่าทั้งสองสามีภรรยา
โดยสามีถูกยิงบริเวณท้ายถอยทะลุเบ้าตา
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
ส่วนภรรยาถูกยิงสี่นัดคาดว่าสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งด้านธุรกิจ
และผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำงานกันอย่างหนักเลยนะครับ
ในการที่จะไปดูที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ
ซึ่งพบว่าที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุเนี่ย
จริงแล้วเป็นบ้านปูนสองชั้นนะปลูกในเนื้อที่ราวหนึ่งไร่
ชั้นล่างขายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของชำ
ด้านหน้าเป็นปั๊มน้ำมันขายน้ำมันเบนซินแล้วก็ดีเซล

เปิดบริการตั้งแต่เช้าตรู่ถึงช่วงหัวค่ำของทุกวัน
และเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเนี่ย
คือเมื่อวานในช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
น้ำมันที่เกิดเหตุไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วยนะฮะ
และไม่มีพยานแวดล้อมเห็นเหตุการณ์

ชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งหมดนะครับ
จากที่เกิดเหตุอยู่ห่างถนนสุวรรณสอนประมาณ สาม กิโลเมตร
สามารถตัดออกเส้นทางเขาสะแก้วเขาหินซ้อนได้
คาดว่าคนร้ายน่าจะทำทีเข้ามาเติมน้ำมัน
สบโอกาสชักปืนยิงเหยื่อเสียชีวิต
และพยายามจะสังหารภรรยาผู้ตายอีกคนนะครับ
ด้านของภรรยาผู้ตาย ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
เจ้าหน้าที่สามารถที่จะสืบสวนสอบสวนได้แล้วนะ
ก็เปิดเผยนะครับว่าช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา

คนร้ายเข้ามาทำท่าจะเติมน้ำมัน
สามีของเธอได้ถามคนร้ายเพราะคนร้ายเนี่ย
มาในลักษณะของสวมหมวกปิดหน้าปิดตานะ
สามีก็ถามไปว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตา ค่ะ
แค่นั้นเองแค่คำถามเดียวเนี่ย
ปรากฏว่าคนร้ายชักปืนออกมา
สามีหันหลังจะวิ่งหนีเพราะเห็นคนร้ายชักปืนออกมาแล้วนะ
ปรากฏว่าคนร้ายยิงเข้าที่ท้ายถอย
จนสามีล้มฟุบนะครับ
ตัวภรรยาเองตอนนั้นยืนอยู่หน้าโต๊ะบัญชี
ห่างออกไปเล็กน้อยปรากฏว่าคนร้ายหันมาเห็น
เข้ามาไล่ยิงสาดใส่หลายนัดเลยนะครับ

แกล้งตายตอนนั้นเธอบาดเจ็บแล้วนะ
แต่เธอแกล้งตายนอนอยู่นิ่งสักพักหนึ่ง
จนกระทั่งคนร้ายขับรถจักรยานยนต์ออกไป
เพราะว่าคนร้ายนะคุณคือไม่ได้ย้อนกลับมาฆ่าเธอนะครับ

และจากนั้นเห็นคนร้ายไม่ได้เข้ามายิงซ้ำ
และคนร้ายรีบวิ่งออกไปแล้ว
สักพักหนึ่งเธอก็พยุงตัวเองเดินไปเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันประมาณสักสิบเมตร
ให้รีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งหก

ซึ่งปรากฏว่าสามีของเธอเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ขณะที่นางสาวปัธมาพรลูกสาว บอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นไม่ได้อยู่ที่สะแก้วแห่งนี้
ทราบข่าวก็รีบกลับมาที่บ้านไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครอบครัวจริงแล้วย้ายมาจากฉะเชิงเซา

ที่ดินแล้วก็ปั๊มต่อจากเจ้าของเดิมเมื่อห้าปีก่อน

เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่เคยเล่าว่ามีปัญหากับใคร
ตอนนี้แม่ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตนะครับ

ชาวบ้านเขาก็รักนะคุณ
เขาก็รักสามีภรรยาคู่นี้
เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็ไม่เคยมีเรื่องที่จะไปบาดหมายกับบาดหมางกับใคร
เป็นที่รักไข้ของเพื่อนบ้านมาโดยตลอด
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้เลยยังไม่รู้เลย
มืดแปดด้านเลยไม่รู้ว่าสาเหตุการสังหา
หรือว่าการฆ่าพ่อของเธอนั้นเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
มีอะไรสักนิดหน่อยไหมก่อนหน้านี้ที่ไปบอกไว้เผื่อจะเป็นสังเกต
สาเหตุได้ เขาไม่เคยทะเลาะกับใครเขามีแต่คนรักเขา
หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร

หนูก็ไม่ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าก็ยัง
ไม่ได้คุยกับแม่เลยยังไม่ได้อะไรกับใครเลยไม่รู้ ตอนนี้แม่ได้สติ
ตอนนี้ได้แล้วแต่ว่ายังเหนื่อยอยู่เพราะเขาก็เจ็บแผลเยอะ ได้พูดกับแม่สักคำยัง?
แม่ คนป่วยห่วงคน ห่วงพ่อ
นี่แหละครับก็คำเปิดเผยของลูกสาวนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้รองพบตรพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว
รองพบตรก็เน้นจุดที่คนร้ายเดินเข้ามายิงเหยื่อ

โดยมอบให้รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
เป็นคนควบคุมคดีและสั่งการให้ทุกหน่วย
รัดการสืบสวนหาตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
รวมทั้งให้การคุ้มครองพยานเต็มกำลังนะครับ

ก็เกรงว่าจะมีการย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำรอยกับครอบครัวนี้นะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะตั้งใจฆ่าสองสามีภรรยา
โดยยิงสามีเข้าไทยทอยทะลุเบ้าตาสิ้นใจ
ส่วนภรรยาถูกยิงสี่นัดบาดเจ็บสาหัส
คาดว่าสาเหตุเกิดจากความแค้นด้านธุรกิจ

ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอทางผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วสรุปคดีต่อนะครับ
ตอนนี้ทางรองผู้บังคับการเป็นเจ้าของคดีนี้นะฮะ